เรื่องราวของการท่องเที่ยวในช่วงหน้าฝน
หลายคนบอกว่าหน้าฝนไม่อยากไปไหน
มันชุ่มแฉะมันเหนอะหนักมันเปียกไปหมด
แต่มันไปเที่ยวได้นะหน้าฝน
จริงวันนี้เรารวบรวมไปแล้วนะครับ
กับสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงหน้าฝน
จัดกระเป๋าแบกเป้แล้วไปเที่ยวกันเลยฮะ
ที่แรกเราจะพาไปแอวเหนือเยือนถิ่นล้านนากันหน่อย
กับหมู่บ้านเล็กที่แวดล้อมไปด้วยวิวอลังการ
และวิถีชีวิตที่น่าประทับใจ
นั่นก็คือบ้านจาโบอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน
สำหรับบ้านจาโบเป็นชุมชนเผ่าลาหูหรือมูเซอร์ดำ
ที่อบพยพเข้ามาตั้งรกรากบนยอดดอยแห่งนี้หลายสิบปีแล้วค่ะ
และชาวลาหูที่นี่ยังนิยมแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองกันอยู่
ทำให้ที่นี่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมที่สวยงามของชาวลาหูค่ะ
มาถึงที่นี่ทั้งทีสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือ
ตื่นเช้าไปชมทะเลหมอกแบบสามร้อยหกสิบองศา
ที่จุดชมวิวภูผาหมอกสวยงามไหมล่ะคะคุณผู้ชม
ไปเที่ยวกันต่อที่เมืองโอ่งราชบุรีที่นี่มีดีมากกว่าเรื่องโอ่ง
กับแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่กลายเป็นจุดเช็คอินสุดฮอต
อย่างอุทยานหินเขางูที่เป็นภูเขาหินรูปร่างแปลกตา
และบึงน้ำขนาดใหญ่ที่มีสะพานแขวนทอดผ่าน
และทางเดินริมน้ำลัดเลาะไปตามบึงน้ำและภูเขา
กลายเป็นทัศนียภาพสวยงามแบบนี้ค่ะ
ภายในอุทยานหินเขางูแห่งนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวทางโบราณคดีอยู่หลายแห่ง
ซึ่งจะเป็นถ้ำที่อยู่บนภูเขามีถ้ำฤษีเขางู
ที่มีพระพุทธรูปเก่าแก่สมัยทวารวดี อีกถ้ำก็คือถ้ำฝาโถ
ที่มีพระพุทธรูปหินสลักหรือที่เรียกว่าพระพุทธรูปนอนจำหลักปางมหาปรินิพพาน
และยังมีร่องรอยอารยธรรมที่สวยงามนับพันปีอีกด้วย
คราวนี้ลงใต้กันบ้างไปดื่มดำกับสายทานน้ำใสขนาดเล็กตั้งอยู่กลางป่า
ที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราชจังหวัดสุราธานี
ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นโอเอซิสที่ตั้งอยู่กลางป่าใหญ่เลยก็ว่าได้ค่ะ
กับบ่อน้ำสีฟ้าสุดมหัศจรรย์ที่นี่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีความใสสะอาดมาก
ย้ำว่าใสมากจริงๆนะคะคุณผู้ชม มองจากด้านบนยังสามารถเห็นพื้นด้านล่างได้แบบชัดเจน
กลายเป็นแหล่งอันซีนแห่งใหม่ที่มีความสวยงามทางธรรมชาติแบบสุด
และที่นี่เปิดให้เข้าแบบฟรีแต่มีข้อแม้ว่าห้ามนำถุงพลาสติกหรืออาหารเข้ามาภายในพื้นที่
เพื่อไม่ให้สร้างขยะและทำลายทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองค่ะ
เอาใจสายบุญที่ชอบไหว้พระและท่องเที่ยวธรรมชาติกันหน่อย
กับสถานที่อันซีนน้องใหม่

และเจดีสีขาวที่ลอยเด่นบนยอดเขา
ที่วัดพุทธบาทสุธาวาสจังหวัดลำปาง
วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนภูเขาสูงของจังหวัดลำปาง
เส้นทางที่จะขึ้นไปสู่ยอดเจดีนั้น
ต้องเดินเท้าขึ้นบันไดกว่าสามร้อยขั้น
ซึ่งที่นี่มีองค์พระธาตุสีขาวเรียงรายอย่างสวยงาม

ซึ่งล้วนถูกสร้างขึ้นด้วยฝีมือมนุษย์
โดยใช้เวลาสร้างกว่า ห้า ปี
ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดลำปาง
และก็เป็น Unseen Thailand หนึ่งเดียวในไทยด้วยล่ะค่ะ
และที่สุดท้ายที่หินสามวาน
แหล่งท่องเที่ยวสุดอเมซิ่งของจังหวัดบึงกาล
ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อนุรักษ์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
ป่าดงดิบกะลา ป่าภูสิง และป่าดงสีชมพูค่ะ

เมื่อมองดูจากระยะไกลแล้ว
หินสามก้อนนี้จะดูคล้ายกับฝูงครอบครัววาน
ที่มีทั้งพ่อวานแม่วานและลูกวาน
ซึ่งมีอายุประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านปีเลยทีเดียวค่ะ
ที่นี่ยังเป็นหนึ่งในจุดชมวิวที่สวยที่สุดในภูสิงห์อีกด้วยนะคะ
โดยเฉพาะช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้น
เราก็จะได้เห็นพระอาทิตย์ไต่ระดับขึ้นมาที่ขอบฟ้า
ส่องแสงให้เห็นภาพวิวทิวทัศน์ที่อยู่ตรงหน้า
แบบสุดลูกหูลูกตาไปเลยล่ะค่ะ
โอ้โหสวยนะคุณนะ
สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยชุ่มฉ่ำหัวใจ

แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณลองขึ้นเขาหรือว่าเข้าป่า

เพราะว่ามันจะมีทะเลหมอกหรือว่ามันจะมีบรรยากาศดี
ถ้าจะเข้าปงเข้าป่าไปเจอน้ำตรงน้ำตก
ก็ต้องศึกษาแล้ว ก็ดู ข่าวดีๆนะ ใช่เส้น ทาง อื

แล้วก็ต้องมีการวางแผนการเดินทางด้วยนะ

ยังไงก็ไทยเที่ยวไทยห่างไกลโควิดกันนะคะ